ชาวเน็ตเขาก็วิจารณ์กันเยอะเหมือนกัน

มันถูกตามวิธีการถูกตามกระบวนการหรือเปล่า
คือด่านกักกันสัตว์ที่จังหวัดสงขลาเข้าไปลักลอบ
จับไก่เนี่ยตัวเป็นเลยนะ

ฝังกลบทั้งเป็นอะคุณ
คุณดูคุณอรัชพรคุณทัศนัย
ช่วยกันขบคิดหน่อยว่าทำแบบนี้มันใช่ไหม
ถ้าเกิดภาษาชาวบ้านคือฆาตกรรมหมู่

ค่ะเนี่ย
เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
เจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์จังหวัดสงขลาเนี่ย
ทำลายไก่ของกลางเกือบสี่พันตัวค่ะ
คือเขาไปตรวจพบว่าไก่เหล่านี้
ลักลอบนำเข้ามาจากประเทศมาเลเซีย
วิธีการของเจ้าหน้าที่คือขุดหลุมฝังไก่ทั้งเป็น

ซึ่งใช้เป็นสถานที่ทำลายซากสัตว์ผิดกฎหมาย
ณด้านหลังสำนักงานเหตุการณ์เกิดเมื่อวานนี้ดูมันดิ้นพลาดเลยนะ คลิปนี้อย่างที่บอกไปถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะคะคือหลายคนก็มองกันในลักษณะเดียวกันก็คือเป็นการทรมานสัตว์ อืม
มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะวิธีการทำลายสัตว์ของกลางแบบนี้
มันผิดระเบียบผิดหลักเกณฑ์ของกรมประสุทธิ์หรือเปล่า
ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปที่ด่านกักกันสัตว์จังหวัดสงขลา
เบื้องต้นทราบข้อมูลเอาเน็ตเลยนะ
ไก่จำนวนทั้งสิ้นสามพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ตัว
ตรวจยึดมาได้ช่วงเช้าของวันอังคาร
พอตกเย็นปุ๊บลำเลียงมาที่คอกนี่แหละค่ะ
ข้อกักกันจากนั้นก็ขุดหลุมเตรียมลงมือฝังกลบ
ซึ่งตามกฎหมายแล้วเนี่ย
ปีกที่ถูกลักลอบนำเข้าประเทศแบบผิดกฎหมายแน่นอน
ว่าต้องถูกกำจัดทำลายถูกไหม
เป็นไปตามกระบวนการมาตรการป้องกันโรคไข้หวัดนกสากล
แต่วิธีการที่คุณไปทำลายมันผิด
ผิดจากไหนผิดจากกฎเกณฑ์หลักเกณฑ์ของกรมประสุทธิ์

เว็บไซต์ของกรมประสุทธิ์มีอยู่นะคะ
ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปจับกลุ่มสัตว์ของกลางมาได้แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไม่ว่าจะเป็นสัตว์ปีก
ทั้งยังมีชีวิตและไม่มีชีวิต
มันมีกระบวนการมันมีวิธีการ
มันมีหลักเกณฑ์ในการทำลายอยู่นะ
ในการกำจัดที่ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
ทำแบบนี้ผมว่าโรคระบาดมันจะย้อนกลับมาสิเนอะ เออ
กลบคือต้องใช้น้ำยาฆ่าชงฆ่าเชื้อด้วยนะอืม